โดยการแข่งขันครั้งนี้เราจะแบ่งเป็น สอง ทีม เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
ทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้

พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึง
ทีมพลากุ้งพุ่งไฟ

ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
Come on man. Let's go. เฮ้ย จะไปกันยัง ไปแล้ว กำลัง burn พุง
เถอะ โอ้ยมาด้าสามใหม่คือนุ่มนุ่มเหมือนเตียงไงก็เลยอยากไปนอน อ๋อ
เราอยู่กันที่เขาสามมุก แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของบางแสน โอ้โห
และยังเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดชลบุรีครับ โอ้
ที่นี่มีลักษณะเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับ ที่มีลิงป่าอาศัยอยู่มาก
ล้อมรอบด้วยทะเล นะครับทำให้สามารถมองเห็นทะเลแบบมุมกว้างได้ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจครับ และสามารถเดินออกกำลังกาย
ยิ่งถ้าได้ออกมาช่วงตอนเย็นพระอาทิตย์ตก ยิ่งทำให้สวยมากเป็นพิเศษครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
ครับ และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือ ครับ
การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง โดยมีรถมาสด้าเป็นยานพาหนะคู่ใจ
ใช่เลยครับ ครับ ดีทุกรุ่น ขับนุ่มจริงครับว่ารุ่นไหนที่ขับมาตลอดเนี่ย ดีจริงๆทุกรุ่นจริงช่วงล่าง
เลยนะครับ ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด แนะนำบอกต่อ
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที ส่วนทีมที่แพ้ครับ คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน เฉียบ
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ
เชิญครับ ไป แย่งผู้หญิงมาแย่งคือ ได้ได้ครับผมครับ รับจาก อยู่ และร้านทั้ง สาม ร้านนะครับ
ที่พวกคุณจะต้องไปในวันนี้นั่น ก็คือ ร้านที่หนึ่ง Chariot ครับมาเลย ครับ
ชื่อมันดูแพงนะดู หลอกหรือเปล่า ร้านที่สองปะการัง
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยปะการัง รู้จัก

และ ร้านที่ สามครับหน้ามน โอ้ สบาย ที่ขายข้าวหลามไง
หนองมน โอ้โห หนองมน ทีมคุณพลากุ้งครับ
ครับผม ร้านแรก นี่สำเนียงเป็นไง Chariot Chariot สองพัน สามเจ็ดสองพันเจ็ด Yes.
โอ้ย ล้านสองใส่ไปสามร้อยแล้วกัน สามร้อยเชฟ
เพราะฉะนั้นร้านที่สาม ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท
ครับ ลงราคาให้เด็กมันดู Chariot เนี่ยผมให้เบา
ผมคิดว่าเป็นร้านขนมหวานเป็นร้านคาเฟ่อะไรแบบ

เพราะฉะนั้นร้านที่สามเหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับ

ครับผม ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์เพียงทีมละหนึ่งครั้ง

ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ย
ใส่ belt ใส่ belt ด้วย และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อยบาท
ร้านที่สอง สองพัน บาท และร้านที่สาม หนึ่งพัน บาทครับ
ส่วนทีมคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่ หนึ่งถึงสองพันเจ็ดร้อย บาท
ร้านที่สอง สามร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สาม เพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น

ผมจะรู้เหรอพี่เป็นคนขับอะ ล้อ

จุดชมวิวเขาสามมุกมุ่งหน้าทางทิศใต้

เคเป็นมนุษย์ไม่กินผักไม่กินกระเทียมด้วย ใช่

เฮ้ย ใช่เลย เฮ้ย นี่ไง ตายแล้ว

เลย โอ้โห โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รีบกินรีบไปเออรีบกินรีบไป เออรีบกิน รีบกิน
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

โอ้โห ไม่ใช่เบเกอรี่
ทีมคุณพระกุ้ง วางเงินจำนวน สองพันเจ็ดร้อย บาท
ร้านอาหารริมทะเลบางแสน ให้บรรยากาศสุดโรแมนติก
พร้อมกับเมนูอาหารที่มีระดับอาจารย์เชฟเป็นผู้ดูแลเอง
เรียกได้ว่าถ้ามาบางแสนแล้วไม่มาร้านนี้ ถือว่ามาไม่ถึง

เลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟ
เลย ครับ โอ้โ หขออนุญาตจ้าอันนี้เป็นเมนู lobster อบชีสนะคะ ราคา เก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้คุณก๊อฟวางเงินไว้ ห้าร้อย บาท ได้ทานครึ่งตัวค่ะ

๙๐๐บาทโอ้โหลงสัก๓๐๐๐บาทก็ได้เนี่ย
เมนู lobster อบชีส
เมนูเด็ดของทางร้านที่ใช้ lobster ที่ทางร้านคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี
มีความสดใหม่ เนื้อเด้งดึงนำมาอบกับชีสที่นุ่มละมุน
และส่วนผสมต่างๆที่ช่วยให้เมนูนี้ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วร้าน
ถือเป็นเมนูที่รับประทานกันได้ทั้งครอบครัว
ยิ่งถ้าหากชื่นชอบอาหารทะเลและชีส เมนูนี้อร่อยโดนใจแน่นอน
ตัวเอง ทำไมไม่กลับบ้านกลับได้แล้ว

ไปเร็ว ครึ่งตัวเองเห รอพี่ อะไรอะ แค่ นั้นเลย ไหนวะพ่อ

น้องนี่นี่

คุณผ้ากุ้งวางเงินไว้ สองพันเจ็ดร้อย บาทได้ทาน สาม ตัว

ขอบพระคุณมากครับผม ไปเลย พี่ว่ากุ้งเขาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ทำไม ไม่ได้กินด้วย

หิวขอโทษพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กินร้านหน้า ทำไมผักเยอะ
เอาเอามา ว้า วเดี๋ยวขอลองก่อนขอลองก่อนเอายังไม่เอาชานออกเดี๋ยว อืม
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเรา โอ้โห

พี่ โอ้โห